พระพุทธปฏิมาที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษคือพระพุทธปฏิมาที่มีประวัติยาวนาน
เช่นพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต
มีความพยายามที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับพระพุทธปฏิมาบางองค์
เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น
ส่วนพระพุทธรูปที่จัดสร้างขึ้นใหม่
โดยไม่ได้จำลองมาจากพระพุทธปฏิมาองค์สำคัญ
ย่อมมีพุทธานุภาพด้อยกว่า
แต่ความศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถปรากฏขึ้นได้ในภายหลัง
หากพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นใหม่นั้น
มีอำนาจดนบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาในพระองค์
ประสบความสำเร็จดังความประสงค์
สืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน พระพุทธปฏิมาที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษ
คือพระพุทธปฏิมาที่มีประวัติยาวนาน
เช่นพระพุทธสิหิงค์
พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร

และพระบางเจ้าเป็นต้น
มีความพยายามที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับพระพุทธปฏิมาบางองค์
เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น
ส่วนพระพุทธรูปที่จัดสร้างขึ้นใหม่
โดยไม่ได้จำลองมาจากพระพุทธปฏิมาองค์สำคัญ
ย่อมมีพุทธานุภาพด้อยกว่า
แต่ความศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถปรากฏขึ้นได้ในภายหลัง
หากพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นใหม่นั้น
มีอำนาจดนบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาในพระองค์
ประสบความสำเร็จดังความประสงค์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน